เพราะว่าเขารักเพื่อนคนนี้มากนี่

เขาเลี้ยงหมูกระทะหลังเวที

เออคือพี่ปามงปามี่แบบร้องอยากกินกันทั้งนั้นเลย

ไม่เชื่อไปฟังเสียงสิงโตนำโชค

พอเดี๋ยวเขาติดต่อมาผมก็ว่างอยู่ดี

สามารถทำสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองฝันออกมาได้

มีหมูกระทะอะไรมาให้พี่กิน
ใช่ เขาก็ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ หลังเวที พี่มีก็อยู่พี่มี ก็อยู่ เอา ศิลปินคือนั่งกินหมูกระทะกัน หลัง เวทีโอ้แล้วพี่มี่ได้กินด้วยไหมคะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หมูกระทะ ฉันไม่ได้กิน อืมค่ะ
เสียดายเขาไม่ได้อยู่หลังเวที เขาเลี้ยงอยู่หลังเวทีเนาะ